วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาเพิ่มเติม

รวมถึงในฝั่งของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อด้วยเหมือนกัน
ซึ่งเรื่องนี้คดีนี้ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

มีความเคลื่อนไหวครับก็คือบรรดายญาติและเด็กสาว
ที่จังหวัดแม่ห้องศรซึ่งอ้างว่าเคยถูกหญิงไก่
หลอกให้ไปทำงานด้วยเมื่อเจ็ดปีก่อน
ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าในช่วงนั้นเอง
เธอถูกบังคับเธอถูกเงินเดือนก็ได้ไม่ครบ
นอกจากนี้พยายามจะหนีออกมาจากบ้านแล้ว
แต่ก็ถูกหญิงไก่ตามและข่มขู่
รวมทั้งแจ้งข้อหารักทรัพย์ด้วย
ติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นางสาวกาญจนาสกุลดลนะครับชาวอำเภอแม่ลาน้อย
จังหวัดแม่ห้องศรบอกว่าเมื่อเจ็ดปีก่อน

เข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกับคนขับรถ

ซึ่งขณะนั้นเธอเองนั้นอายุ สิบแปด ปี
และเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้ว
หญิงไก่บอกว่าจะส่งเสียให้เรียนด้านพยาบาลต่อ
โดยจะให้ทำงานที่บ้านตอบแทน
โดยมีค่าจ้างให้เดือนละ หกพัน บาท
แล้วก็อ้างว่าจะให้สร้อยทองอีกคนละหนึ่งเส้น
พอบอกแบบนี้แม่จึงอนุญาตให้ไปทำงานด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายเธอบอกว่าไปแล้วกลับไม่เป็นอย่างที่พูดเอาไว้

มารับที่บ้านนี่เขาตกลงให้หกพัน ต่อเดือนใช่ไหม วันนั้นคุยกับแม่บอกว่าจะส่งเสียให้เรียนพยาบาลด้วย แล้วพอพอรู้สึกว่า พอไปปุ๊บเนี่ย รู้รู้ตอนไหนว่าเขาน่าจะไม่ไม่ทำตามที่คำพูดไม่ให้เราเรียนไม่ให้เรานั่น
ก็เขายึดทั้งบัตรประชาชนแล้วก็บัญชีที่เขาเปิดให้ก็มีที่เขาหมดเลยค่ะ

มันไม่เหมือนกับการไปเป็นแม่บ้านค่ะ
เพราะว่าเขายืดทั้งบัตรประชาชนอะไรไปหมดเลย

แล้วก็ให้เงินเดือนทุกเดือนแล้วก็มีวันหยุดให้

ให้เขาชนะ
อัน อู้แบบมันจะส่งเฮียนอี้อันนะคะ

คนบ้านนอกอย่างนี้มันก็ ดีเอาดีใจแหละเนาะ
ขอให้ดูตัวอย่างไว้นะ ดูตัวอย่างแม่ อย่าไปเชื่อคนง่ายนะ
นั่นคือบางช่วงบางตอนของเสียงสัมภาษณ์นะครับ
เป็นผู้ที่บอกว่าเธอนั้นเคยเสียหายกับกรณีของหญิงไก่มาแล้ว

นอกจากนี้ยังมีหญิงสาวอีกคนบอกว่าน้องสาวเนี่ย
เคยไปทำงานกับหญิงไก่เมื่อเจ็ดปีก่อนเหมือนกัน
แต่ไม่เคยได้รับเงินเดือน
แล้วก็บอกด้วยว่าหญิงไก่ชอบไปบ่อนคาซิโนที่ลาวนะครับ

ถ้าหากว่าไม่ยอมไปก็จะหยิกจะทำร้ายจนตัวเขียว
พอวันหยุดก็บังคับให้เด็กใส่ชุดขาว

หญิงไก่โทรศัพท์ขู่และแจ้งความดำเนินคดี

ทางบ้านต้องนำเงินไปวางประกันตัวมูลค่า สามหมื่น บาทนะครับ